จากความรักของแม่ลูกไปดูความรักของคนกับเจ้าจ๋อจิ๊บเจี๊ยกันบ้าง

บอกให้ทำอะไรก็ทำหมดผมนี่มันคนว่างง่าย

ไปดูหน่อยเขาอาจลิงตัวนี้น่ารักกว่าคุณชนะเยอะ

ของคนกับเจ้าจ๋อที่ไม่เคยจืดจาง

เป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัวค่ะ

วัยสิบเก้าปีก็โชว์ความสามารถ

เขาบอกว่าแค่ชิวๆปกตินี่

เพราะว่านอกจากเขาเก็บมะพร้าวได้แล้ว

ก็มีเจ้าของคอยดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วค่ะ
อยู่ที่ศูนย์ฝึกลิงเพื่อการเกษตรบ้าน

อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราชธานีนะคะ

ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาหลายปี

ก็เลยเป็นที่รักของคนในครอบครัว
บางทีก็ใช้ทำกับข้าวซักผ้า
โอ้ใช้ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ดิฉันก็พูดไปฟังเสียงกันค่ะ ครับ ผมผมเลี้ยงลิงมาตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่ เป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัว คนเลี้ยงลิงลิงแล้วก็เลี้ยงคน
พูดถึงลิงแต่ละตัว ลิงที่เก็บมะพร้าวได้เก่งๆนะครับ ต้องเป็นลิงหนุ่มมีประสบการณ์ฝึกมาดี เหมือนนักกีฬานะครับ อยู่ๆมันไม่ได้เก็บ หรือว่าไม่ได้เก่งทันที ต้องมีประสบการณ์พอสมควร เช่น ยกตัวอย่างลิง

ที่ผมฝึกให้ดูนั่นคือหลักสูตร

กว่าจะขึ้นไปเก็บมะพร้าวได้หนึ่งลูก
กว่าจะเก็บได้ห้าสิบลูก
ค่อยเป็นค่อยไป เมื่อกี้ดูสัมภาษณ์ พูดจนลิงหาวเลย ดิฉันคิดว่าคุณนิวนาวบอกว่าไปฟังเสียงสัมภาษณ์ลิงกันค่ะ
แล้วลิงเจ้าจ๋อตัวนี้ก็จ๊กจ๊กจ๊กจ๊กจ๊ก

เห็นไหมเขาก็อยู่กันแบบเหมือนเป็นสมาชิกในครอบครัวแล้วก็

มันต้องแบบค่อย เป็น ค่อยๆไป มัน ซน เนี่ยดิ มันซนมันดื้อ

เพราะว่าการเก็บมะพร้าวเนี่ยนะคะ

และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมา
เพราะฉะนั้นทั้งคนทั้งลิงก็ผูกพันกัน
ใครเจ็บใครป่วยก็ต้องดูแลรักษากันอยู่ด้วยกันด้วยความรักไม่ใช่แค่เทศกาลใดเทศกาลหนึ่งหรือว่าเฉพาะแค่วันวาเลนไทน์ก็เอาให้ดูกันค่ะ โอ้น่ารักนะเวลาทานเนี่ยโอ้โห ทานผลไม้สบายใจเฉิบเลย